ช่วงนี้เดี๋ยวพาไปกราบไหว้สักการะพระพุทธรูปที่เป็นสิริมงคลกับชีวิตกันหน่อย
บางคนบอกว่าเราเคยเห็นพระพุทธรูปหลากหลายปางที่แตกต่างกันออกไป
แต่ว่าที่เราจะนำเสนอเนี่ยต้องไม่ธรรมดาแน่นอน
แต่ว่าจะมาในรูปแบบพระพุทธรูปปางแบบไหนบ้าง

ไปที่แรกนะคะกับเรื่องราวปฏิหารของหลวงพ่อยิ้ม
ประดิษฐานอยู่ที่วัดนางกุยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานี่เอง
ชาวบ้านนี่นะคะนับถือกันมากเลย
หลวงพ่อยิ้มเนี่ยนับถือว่าท่านมีความศักดิ์สิทธิ์
โดยหลวงพ่อยิ้มจะเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย
ถูกสร้างขึ้นจากไม้สักทองค่ะ
มีพุทธลักษณะที่สวยงามมาก
มีพระพักษ์ลักษณะยิ้มแย้มแจ่มใส

แล้วก็จะแตกต่างจากพระพุทธรูปอื่นโดยทั่วไปด้วยนะคะ
จึงกลายเป็นที่มาของพระนามว่าหลวงพ่อยิ้ม

ซึ่งหลวงพ่อยิ้มนี้นะคะอยู่คู่กับวัดนางกุยมากว่าหนึ่งร้อยปีแล้ว
สาเหตุที่หลวงพ่อยิ้มมีพระพักษ์แบบนี้
ได้ถูกสันนิษฐานว่าผู้ที่สร้างอาจอยากสร้างพระพุทธรูปที่มีความเมตตาค่ะ
ใครได้มากราบไหว้ก็จะรู้สึกสบายอกสบายใจ
จึงได้มีการสร้างองค์พระที่มีใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสแบบนี้ออกมา
โดยหลวงพ่อยิ้มนะคะขึ้นชื่อเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์
ไม่ว่าจะขออะไรกับท่านก็จะสมพรปรารถนา
แต่ถึงจะศักดิ์สิทธิ์แค่ไหนก็ต้องขึ้นอยู่กับการปฏิบัติตัวของเราเองด้วยถูกไหม
หลวงพ่อยิ้มนะคะก็เดินทางมาได้ที่วัดนางกุย
ยุธยานะ ยังมีอีกที่หนึ่งนะคุณนะ
ที่วัดน้ำริดเหนือตำบลน้ำริดนะคะอำเภอเมืองที่วัดนี้ค่ะ
ก็มีพระพุทธรูปปังนี้คุณผู้ชมเคยเห็นไหมคะ
นี่ค่ะเห็นเลยค่ะแปลกตาจริงนะคะ
เรียกกันว่าพระพุทธรูปปางพยาบาลหรือพระพุทธรูปปางพยาบาลภิกษุอาภาษณ์
และประคองพระภิกษุอาภาษณ์ด้วยพระหัตถ์ขวาให้นอนที่พระเพลาหรือตักเนี่ยนะคะ
ส่วนพระหาดซ้ายประคองมือซ้ายพระพิสุที่อาภาษณ์
ส่วนพระพักตร์นะคะคือใบหน้าเนี่ยเพ่งมองไปยังพระภิกษุที่อาภาษณ์
โดยพระพุทธรูปองค์นี้ค่ะได้ขึ้นชื่อว่าถ้าหากใครเจ็บป่วยก็มากราบไหว้บูชา
อาการป่วยจะหายเป็นปลิดทิ้งเขาเชื่อกันอย่างนั้น
ก็เลยทำให้มีคนมากราบไหว้ขอพรสักการะกันเป็นจำนวนมาก
เพราะหลายคนนั้นหายป่วยอย่างน่าอัศจรรย์ใจนะคะ
บอกเลยค่ะว่าถ้าใครมีอาการเจ็บป่วยและต้องการที่พึ่งทางใจ
อยากจะไปสักการะบูชาพระพุทธรูปปางพยาบาลไปที่จังหวัดอุตรดิษฐ์นะคะ
อยู่ที่วัดน้ำริดเหนือตำบลน้ำริดอำเภอเมืองอุตรดิษฐ์ค่ะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเราก็นำมาให้ดูกันเป็นเรื่องของความเชื่อ
แล้วเราก็ทำให้เราได้เห็นเรื่องของพุทธศิลป์เรื่องของพระพุทธรูปปางต่าง
ด้วยนั่นทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นความเชื่อของชาวบ้านนั่นเองนะคะ